ภรรยาของผู้ตายเป็นคนจ้างวานมา

สารภาพว่าทำจริงไปจ้างวาน
และคนที่ไปทำคือแฟนใหม่คุณผู้ชม
คือเอาง่ายไปคบผู้ชายคนใหม่ต้องการเลิกกับผู้ชายคนเก่า
แต่ผู้ชายคนเก่าไม่เลิกก็ให้ผู้ชายคนใหม่ไปฆ่าซะเลยแบบนั้นแหละ
คือเมียให้กิ๊กไปฆ่าอดีตสามีของตัวเอง

ตำรวจนำตัวนางสาววาทิตาบุญต่อมหรือว่าพัฒน์อายุ สามสิบสอง ปี
ผู้ต้องหาตามไหมจับสารจังหวัดเชียงใหม่
ก็นำออกมาจากห้องขังไปสอบประคำเพิ่มเติม
ต่อหน้าทนายความเป็นทนายความอาสาของสภาธนายความ
หลังถูกจับกลุ่มได้กลางงานศพสามี
คือเธอไปงานศพของสามีด้วย
งานศพจัดขึ้นที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงบราย
แล้วก็นำตัวไปส่งดำเนินคดีที่สพแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่

ตอนแรกเนี่ยก็เหมือนพูดวกไปวนมาอยู่สุดท้าย
ผู้ต้องหาที่ถูกจับไปก่อนให้ไปฆ่านายสุปกรณ์ยาวิชัยอายุสี่สิบหกปี
คือจ้างผู้ชายคนนี้ไปฆ่าสามีของตนเองซึ่งสามีเป็นคนขับรถตู้โดยสาร
โดยรู้จักกันกับผู้ชายคนที่ก่อเหตุตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ไปบวช
คือพูดคุยกันทั้งที่ว่านายบุญลือคือผู้ต้องหาคนแรกเนี่ย
ยังอยู่ในผ้าเหลืองอยู่คุณทัศนัยเป็นพระอยู่เลยเนี่ยนะคะ
เมื่อนายบรรลือคือผู้ต้องหาคนแรกศึกจากความเป็นพระ
ทั้งสองคนคือนางสาววาทิตาแล้วก็นายบุญลือเนี่ย
บรรลือเนี่ยนะคะแอบนัดเจอกันที่จังหวัดเชียงราย
สุดท้ายถูกสามีจับได้แล้วก็สามีเนี่ยก็เลยขู่บอกว่าจะฆ่าทั้งสองคน
ทั้งสองคนก็เลยแค้นใจค่ะ
นางสาวาทิตาโอนเงินให้ผู้ต้องหาเป็นค่าเดินทางมาดักรอสามี
หวังว่าทั้งสองคนคือนางสาววาทิตาแล้วก็นายบรรลือเนี่ย
จะได้คลองรักอยู่กินกันฉันสามีภรรยา

นางสาวาทิตาเนี่ยโอ้โหก็ร้องห่มร้องไห้

ไปรับศพเองเลยไปรับศพเองเลย
หลายคนเห็นภาพนี้แล้วก็โอ้โหเชื่อ
แต่สุดท้ายแล้วตำรวจเค้นสอบค่ะ
นางสาวาทิตายอมรับสารภาพบอกว่า
วันรับศพสามีกลับบ้านตัวเองทำทีเป็นร้องไห้เสียใจ
เพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยของสังคม
กระทั่งถูกตำรวจแกะรอยจากการโอนเงิน
รวมถึงการใช้โทรศัพท์มือถือติดต่อกับนายบรรลือ
ทั้งก่อนแล้วก็หลังก่อเหตุ
ไปฟังเสียงคำให้การของนางสาวาทิตา
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ สิทธิ์ของเราก็คือให้การก็ได้ไม่ให้การก็ได้
รับสารภาพหรือปฏิเสธเขาเรียกว่าเป็น
ของผู้ต้องหา แล้ววันนี้ จะรับสารภาพหรือปฏิเสธให้การนะครับ หมายความว่า รับสารภาพนะครับ การรับสารภาพเป็น
ผลดียังไง มันผลดีคือ
อย่างน้อยศาลลดโทษให้ครึ่งหนึ่งแล้ว

เพราะว่า ต้องเข้าใจเนาะ

แน่นอนเธอก็ออกมาบอกว่ายอมรับนะรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าคือเธอเองก็แต่งงานอยู่กินกับสามีมา๑๐ปีกว่า

ซึ่งตอนนี้ญาติก็รับลูกไปดูแลแล้ว
โดยพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหามร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็เตรียมนำผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลจังหวัดเชียงใหม่ฝากขัง
วันพรุ่งนี้ก็คือ๒๘กุมภาพันธ์
สุดท้ายก็ต้องรับโทษตามกฎหมายนะครับ
สำนึกตอนนี้ไม่ทันแล้วนะคะสามีตายแล้ว
แล้วก็ความยากลำบากตกที่ลูกทั้งสองคน
สุดท้ายเธอกับกิ๊กก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะว่าติดคุกทั้งคู่